ไปช่วงก่อนนะคะปัญหาของคนมีรถคือที่จอดรถโดย
เพราะเวลาเราไปพื้นที่ต่างถิ่นแล้วเราเห็นที่ว่างเนี่ยเอ๊ะน่าจะจอดได้
แต่พอไปจอดเอาเข้าจริงแล้วมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้

แล้วคุณจอดแบบนี้มันสมควรไหมล่ะปิดท้ายรถผมเนี่ย

อันนี้ตั้งใจมากกว่า

เราโดนมาเยอะมากคุณ แล้วผม เราไม่ต้องใช้
คำพูดแบบนี้โทษนะถ้าจะ
มีเรื่องคุณเรียกตำรวจมันเป็นพื้น

หรือเปล่า ตามสบายเพราะเราก็บอกแล้วเราไม่มีโฉนด

เจ้าของรถก็รักกันมากเหมือนกันใช่ไหม

จอดได้ไม่ได้เอาโฉนดมายืนยันเลย
อะไรประมาณนี้ รักกันมากแหมเบียดกันแทบจูบกันอยู่แล้ว ค่ะอีกนิดเดียวก็จูบกันแล้วนะคะ
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่ผู้หญิงคนหนึ่งเขาเอารถ
ไปจอดบริเวณนี้ซึ่งอยู่หน้า ร้านซ่อมรถในตึกแถว
แล้วก็ถูกทางเจ้าของตึกแถวเอารถมาจอดกั้นเอาไว้แบบนี้
เธอก็เลยไปเจรจาให้มาเลื่อนรถหน่อย
ทีนี้พอไปเจรจาก็เลยเกิดคลิปอย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่
อย่างที่เห็นในคลิปผู้หญิงที่อยู่ในร้านซ่อมรถเนี่ยแจ้งบอกว่า
ไปตามตำรวจมาเจรจาสิแล้วเธอก็ไปตามมาจริงนะคะ
ตำรวจก็มาเจรจากันเรียกว่าพักใหญ่เลยแล้วก็มีการออกมาเลื่อนรถให้
แล้วก็บอกว่าคือผมแค่รีบจอดแล้วก็เลยจอดไว้แบบนี้นะคะก็
ก็จะกลายเป็นว่าพอมาตำรวจเนี่ยพอตำรวจมาเจรจาเนี่ยเสียงที่มาเลื่อนรถให้เนี่ยก็เปลี่ยนไปอีกเสียงนึง
แตกต่างจากในคลิปเหมือนกันนะคะเรือนรถแล้วตำรวจคิดว่าคงไม่มีอะไรก็คิดว่าเรื่องคงจะจบนะคะ
แต่ว่าผู้หญิงที่ขับรถเก๋งมาเธอมองว่าทางร้านเนี่ยทำไม่ถูกทำให้เธอเสียเวลาไปเกือบครึ่งวันในการ เจรจาเนี่ยนะคะ ครับ อืม
ก็เลยทำให้ไปแจ้งความกับตำรวจเพิ่มในข้อหาอะไรเนี่ยก็บอกว่าแล้วแต่ ตำรวจนะคะว่าจะสอบสวนแล้วก็จะแจ้งข้อหาอะไร ครับ
แต่ว่าอย่างน้อยเธอก็อยากทำให้ทางร้านรู้ว่าไม่ควรมาทำแบบนี้กับรถคันไหนอีกนะคะ อืมครับ